เราอยากแซวเขากลับกลายเป็นเคมีที่ตรงกัน

ศีไหนในปีนี้มีสิทธิ์งานเยอะเงินก็เยอะด้วย
คือถ้าในห่วงเวลานี้นะน่าจะเป็นราศีกรกฎ
แต่เขาไม่ได้ต่ออีกนิดนึงว่ารายจ่ายก็เยอะด้วย
เพราะอะไรรู้ไหมเพราะราศีกรกฎเนี่ยในขณะนี้

ราหูตัวที่ค้นทรัพย์ก็อยู่ในเรือนการเงิน
แต่คนเกิดราศีตุลนะ ก็เป็นราศีที่จะได้ราบผลเพราะอะไร
พระราชบดีโคจรในเรือนลาพะ
แต่ไอ้เสาอังคารอยู่เรือนการเงินแปลว่ามีรายจ่ายที่ต้องจ่าย
เพราะฉะนั้นกรกฎกับตุลเนี่ยงานเยอะเงินเยอะ
ในห่วงเวลานี้พร้อมรายจ่ายเยอะด้วย
ฟันธง แพทก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นอย่างนี้ไปอีกนานไหม คุณแม เอากำลังใจสู้มาจากไหน มากมายตัวเล็กนิ่ดเดียว
คือทุกวันนี้เราเคยผ่านมาหมดแล้ว
ในวันที่เราเราเคยดังมากเงินเยอะแยะ
เราเคยอยากได้อะไรเราเคยซื้อให้กับตัวเองเยอะแยะไปหมด
แล้วพอวันหนึ่งมาถึงจุดที่แม่เราป่วย
แล้วเราเห็นอะไรหลาย ๆ อย่างมากยิ่งขึ้น

กลับกลายเป็นว่าทุกวันนี้ไอ้สิ่งที่เราอยากได้มัน มัน ไม่ จำเป็น
ความอยากได้ของเรามันกลับกลายไม่ใช่สิ่งของ
แต่มันเป็นกับมันคือรอยยิ้มของครอบครัวค่ะ
แพทย์โชคดีที่แพทย์มีงานที่ดี
ดีกว่าหลายคนที่ เขาน่าจะเจอคล้ายกัน
เราเรามีโอกาสที่ดีมากจริงๆ

ที่อาจารย์บอกว่า หลังจากเจ็ดสิงหาไปแปดเดือน

หรืออาจจะได้สืบความสัมพันธ์กับคนที่ได้เจอแล้วมากขึ้น

อาจารย์มาดูอีกมุมหนึ่ง

ดาวเสายกมะเร็งชะตาไปสองปีครึ่ง
รอบสามสิบปีจะมีครั้งหนึ่งและอยู่สองปีครึ่ง

มันแปลว่าไอ้ตัดที่มันเจอและตัดสินใจนั่นน่ะมันอาจจะผิดพลาด
เพราะฉะนั้นถ้ามันมีเหตุมีอะไรที่เกิดขึ้นให้แพทย์ระมัดระวัง
ระมัดระวังการตั้งครรภ์ก่อน ก่อนที่จะได้แต่งงาน
หรือก่อนที่จะได้ถึงเวลาอันควร
เดี๋ยวนั้นจะอันจะนำไปสู่ในสิ่งอื่น
ไม่ใช่ว่าแต่งแล้วอ้าวอาจารย์ทำไมไม่ดูว่า
หนูจะอยู่รอดไหมจากนั้นใช่ไหม
บางทีมันจะมีเหตุอย่างอื่นเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ดูว่า
ปีสองพันร้อยหกสิบ หกสิบเอ็ด ไปถึงหกสิบสองอีกครึ่งปีคือสองปีครึ่ง
นับตั้งแต่ปีสองร้อยหกสิบแพทย์ต้องถึงจะมีใคร
ก็ขอให้อดทนเรียนรู้ระมัดระวัง
อย่าเพิ่งลงเอยในนิติกรรมแห่งความรักที่จะมีต่อกัน

ขอให้เลยปีสองพันหกสิบสองไปก่อนเพราะดาวเสามันยังเล็งดวงชะตา
เร็วไปนะ เจ็ดเดือนไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่ฟูเลยนะ เรา

เราจะดูเฉพาะโอกาสในมุมที่ดีอย่างเดียวไม่ได้
มันต้องดูอีกมุมหนึ่งเพราะฉะนั้นถ้าเกิดผ่าน
จากปีสองร้อยหกสิบไปสองปีครึ่งแล้ว
ตรงนั้นแพทย์ก็อายุประมาณสามสิบ นิด
นิดสามสิบ เออ สามสิบสอง
นั่นแหละเป็นจุดที่เปลี่ยนดีและมั่นคง
แล้วมันก็ไม่สาย คือใจ แพทอะแพทอยากมีน้องตอนสามสิบ
คือคิดว่าจะมีน้องแต่ยังหาพ่อพันธุ์ไม่ได้เลย
เดี๋ยวก็ได้นี่ไงอีก ใจเย็นลูกใจเย็น

ราศีไหนในปีนี้ฮะงานจะรุ่งแต่รักเนี่ยจะร่วง
คือเรื่องงานเนี่ยนะ รุ่งโรธเนี่ยแน่นอน
เราพูดกันแต่ตั้งแต่ต้นปีนะคือราศีเมษกรกฎตุลมังกรเนี่ย
ราศีเนี่ยเป็นราศีธวารที่งานเนี่ยรุ่งเรืองมาก
มีโอกาสขยับขยายเปลี่ยนแปลงเชนเริ่มต้นแล้วก็พัฒนา
เพราะฉะนั้นคนที่ลักษณะแบบนี้เนี่ย
ถ้าเอาเวลาไปใส่ใจเรื่องความรักนะก็จะเสียงาน
เพราะฉะนั้นในส่วนมากของคนที่งานรุ่งความรักร่วง
ผมก็ต้องทายไว้ก่อนว่าคนสี่ราศีนี้

ใครที่มีครอบครัวแล้วให้ประคับประคอง
ให้อภัยเข้าใจกันจบครับ

งานก็คือมีแน่นอน
ถูกไหมคะอาจารย์คะ รวยหนูจะรวยไป ถึง พันล้านได้ไหม ใช่ โอ้แพทย์ยังอยู่วงการบันเทิงไปอีก นาน

มีดาวการเงินในพื้นชะตาเนี่ยเป็นกาลี
คำว่าเงินเป็นการีแปลว่าอะไรแพทย์รู้ไหม
แปลว่าเงินนั้นเปรียบประดุษเป็นน้ำแข็งที่ละลายหายไป
เปรียบประดุดไฟที่ลุกหายไป

ประการแรกใช้ตะบี้ตะบัน

ก็ต้องรักษาแม่ดูแลครอบครัว
อันนี้คือการถมความเป็นกาลีในการเงินที่หาได้เรื่อย

เราไปร่วมบุญสร้างจะมากจะน้อยด้วยศรัทธา
จะนำมวลชนของเราไปครอบครัวเราไปสร้าง
หรือจะสร้างสาราหรือจะช่วยเหลือใคร

เป็นกำลังบุญเกื้อกูลมาให้เกิดทรัพย์ในชาตินี้

แต่บุญทำด้วยทานเนี่ยทำให้เกิดทรัพ
เพราะฉะนั้นแพทย์ก็สร้างไปเป็นบารมีบุญ

คนทั้งหลายทำอย่างนี้ได้คือแพทย์จะมีเงินไม่ขาดสาย
แต่ถ้าเกิดอยากจะมีทรัพย์ร่ำรวย

ไม่ได้อยู่หว่าไม่เล่นมันแต่พอถึงเวลาปุ๊บไม่รู้ตัวอ้าวมันมีทรัพย์แล้วนี่หว่า

ชีวิตน้องแพทย์
ก็อย่าง ที่ อย่าง ที่อาจารย์บอกอะค่ะ เผื่อเป็น ข้อคิดให้ กับหลายๆคน

คือตัวตัวแพทย์เนี่ยอาจจะโชคดี

แต่ความโชคดีเนี่ยแพทย์ก็ไม่เคยประมาทอะไรเงี้ย

เป็นคนมีสติ แล้วก็เวลาจะทำอะไร
หรืออะไรอาจจะดูเหมือนเป็นคนไม่ค่อยคิดแต่จริงๆ
นะคะ แต่มันอาจจะได้เท่านี้จริงๆ
อะไรเงี้ยแล้วในสิ่งที่

แง่คิดแล้วก็โชคดีที่

เข้าวัดฟังธรรมสวดมนต์

คือเข้าใจอะไรง่ายขึ้น แล้วก็ทำให้
ชีวิตเราแบบมองโลกบวกแล้วก็เป็นคนสดใสแบบนี้ได้ตลอดเวลา แล้วก็โชคดีคือเพชรอยากให้ทุกคนอะมองบวกไม่ได้หมายถึงว่าทุกอย่าง
ดีไปหมดแต่คือในความไม่ดีแพทย์อยากจะให้มองอีกมุมนึงด้วย

ทำไมเราอย่างงู้นทำไมเราอย่างนี้
เปลี่ยนจากคำถามว่าทำไมมาหาอะไรที่

มองโลกในแง่ดีไม่ได้หมายถึงว่าโลกต้องสวยทุก เรื่อง ใช่ ใช่

ในความโชคดีมันจะมีความโชคร้าย

ในความโชคร้ายมันก็จะมีความโชคดี

ท่านผู้ชมฮะบางทีคนเรามีปัญหา

น่าเครียดหน้าดำตลอดเวลา

แต่สิ่งหนึ่งฮะเขารู้จัก

ให้ใช้อันนั้นก่อนแล้วเดี๋ยวฉันจะตอบแทนให้

เราจะมีวันนั้นถึงจะได้ตอบแทน
คุณเขา แล้วจะมีเวลาเหลือ
อีกนานเหรอฮะที่จะได้ตอบแทน

มีคำถามคำถามหนึ่งว่าเราจะรู้ได้ไง
ว่าใครเป็นคนดีคนชั่วง่าย
ครับความกระตันยู

เรื่องราวที่เราได้รู้ว่าไม่ได้ตลก

จะเป็นอีกหนึ่งเวทีเท่านั้นที่คุณได้เห็น

เพราะฉะนั้นมาช่วยให้กำลังใจว่า

แล้วก็ร่วมกันทำชีวิตให้ร่ำรวยมั่นคง
เพื่อดำรงความกระตันยูต่อไปอีกยาวไกลครับ ขอบคุณ
รายการท้องทะลุดาวค่ะ คุณผู้ชมคะกลับมาพบกันใหม่ในวันพฤหัสบดีหน้าค่ะ เวลาสี่ทุ่มทางช่องไทยรัฐทีวี ช่อง สามสิบสอง วันนี้สวัสดี
ค่ะ ขอต้อนรับน้องทับทิมมัลลิกาฮะตอนเป็นโสดใหม่ๆอะชีวิตจริงเศร้าไหม เป็นโสดใหม่ๆชีวิตจริงเศร้าไหมมันก็เศร้าอยู่แล้ว

สมมุติเราจะถามกันแบบตรงไปตรงมารายได้ต่อเดือนเนี่ยน้อยสุดประมาณเท่าไหร่
จะรวยอย่างนั้นเหรอฮะ รวยมากมีทุกอย่าง เหรอ

ปีที่ผ่านมาทัพทิมต้องถูกคนแจกขนมจีบโดยเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาเนี่ย

เสาร่วมสุขมีทุกข์เรื่องความรักมีเหตุ ของการพัดพรากเลิกจบ
เสาร่วมสุขเช่นถูกกระทืบถูกตบตีมีปัญหา
แล้วจบกันแล้วเนี่ยมันจบกันด้วยดีไหม